เรื่องของการเกาะติดสถานการณ์
ตอนนี้ที่ทำงานหนักเลยก็คือกรมอุตุนิยมวิท
ต่อเนื่องเลยฉบับที่ ยี่สิบ แล้วใช่ไหมคะ
ในช่วงคืนนี้ด้วยนะคะ เราจะไปติดตามจากคุณพ
ชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่ไปรายงานจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ค่ะจนถึงขณะนี้นะคะที่กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะทางเจ้าหน้าที่กรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
ก็ยังเฝ้าก่อติดสถานการณ์พายุปลาบึกกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
ซึ่งล่าสุดนั้นทางอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานั้นก็ออกประกาศเตือนนะคะ
จังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดสุราธานีค่ะ
เฝ้าระวังฝนตกหนักและน้ำป่าไหลหลากในค่ำคืนนี้ค่ะ
บรรยากาศที่ศูนย์ปฏิบัติการพยากรอากาศกรมอุตุนิยมวิทยาตอนนี้นะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ยังคงติดตามสถานการณ์ความเคลื่อนไหวของพายุปลาบึกอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ
เรียกได้ว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
โดยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานายภูเวียงประคำมินอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา
ก็ได้ออกมาแถลงถึงประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุปาบึกฉบับที่ สิบเก้า นะคะ
ล่าสุดค่ะพายุปาบึกนั้นมีศูนย์กลางอยู่บริเวณอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราช
ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ซึ่งพายุนี้นะคะกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง
คาดนะคะว่าพายุลูกนี้จะเคลื่อนเข้าปกคลุมจังหวัดสุราษฎร์ธานีในระยะต่อไป
ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้ภาคใต้นั้นมีฝนตกเป็นบริเวณกว้าง
และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่
จึงขอให้ประชาชนเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก
ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากนะคะ
โดยเฉพาะในคืนนี้ค่ะเน้นเฝ้าระวังในพื้นที่ลาดเชิงเขา
และพื้นที่ลุ่มน้ำในจังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ กรณีที่ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงอย่างเช่นที่ลาดเชิงเขาแนวลุ่มน้ำหรือว่าตรงที่มันจะเกิดน้ำป่าไหลหลากได้ ให้ระมัดระวังคืนนี้เหตุผลก็คือว่ามันเป็นช่วงเวลากลางคืน นะง่ายๆคนหลับ คนหลับคนที่คอยเฝ้ายามระมัดระ
ถึงแม้ว่าไม่หลับแต่ถ้าเกิดเหตุขึ้นน้ำป่าหลากลงมาคนจะต้องรีบวิ่งรีบหนีอพยพ
ทุกแห่งทุกหนซ้ายขวาหน้าหลังมืดหมด
ก็จะลำบากอีกไม่รู้ไปทิศไหนนะ
มันจะเกิดความฉุกระหุกกลาหลแล้วก็การปฏิบัติ
ผมเชื่อว่าในหลาย ๆ พื้นที่
ไม่มีการซักซ้อมในช่วงเวลากลางคืน
ในการอพยพหนีภัยนะครับหรืออาจจะมีบ้างแต่คงจะไม่มาก
เพราะฉะนั้นถ้าเผชิญเหตุในช่วงเวลากลางคืน
ซึ่งผมเคยกล่าวไว้แล้วว่าการที่เหตุมันเกิดขึ้น
ดังนั้นคืนนี้ให้ระมัดระวังนิดหนึ่ง
ให้วางแผนให้ดีถ้ากลางคืนฝนตกหนัก
แล้วน้ำหลากลงมาจากเขาในช่วงเวลากลางคืนนั้น
คาดการณ์ว่าพายุปลาบึกจะเคลื่อนตัว
ต่อไปยังจังหวัดสุราธานีจังหวัดพังงาและจังหวัดระนอง
ก่อนลงทะเลอันดามันในช่วงกลางวันของวันพรุ่งนี้ค่ะ
และหากยังเคลื่อนตัวด้วยความเร็วประมาณ สิบสาม กิโลเมตร
ต่อชั่วโมงต่อเนื่องนะคะก็ถือว่าน่าเป็นห่วงมากค่ะ
เพราะว่าการที่พายุเคลื่อนตัวช้านั้นจะทำให้มีฝนตกสะสม
แล้วก็อาจมีฝนตกปริมาณสูงถึงสามร้อยมิลลิเมตรนะคะ
ซึ่งจะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินโครนถล่ม
พื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ค่ะ
สำหรับประกาศเตือนล่าสุดของอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
ที่เตือนน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ฝนตกหนักในพื้นที่
จังหวัดนครศรีธรรมราชและสุราชธานีนะคะ
ในคืนนี้ค่ะก็ต้องเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษแล้วค่ะ
แล้วก็เน้นย้ำในเรื่องของน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ของสองจังหวัดที่ย้ำเตือนไป
ในส่วนของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ของแต่ละจังหวัดในภาคใต้ค่ะ
ก็มีการรายงานสถานการณ์ผ่าน video conference นะคะ
ให้กับกรมอุตุนิยมวิทยาทางกรุงเทพมหานครนั้น
ได้รับทราบถึงสถานการณ์เป็นระยะระยะตลอดทั้งคืนนี้เช่นกันค่ะ พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ